พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศการเกณฑ์ทหารจับใบดำใบแดงกันหน่อยนะคะ
คราวนี้เป็นพระสงฆ์ค่ะ

พระมีอาการอย่างไรเดี๋ยวไปดูคลิปที่เกิดขึ้นกันค่ะ

พอบอกว่าดำแค่นั้นแหละค่ะ
จากพระพิสุสงฆ์ก็แปลงร่างในบัตรดน
เหมือนนักวิ่งต่างชาติที่เขาทำท่านี้ใช่ไหม
แต่ว่าก็ชาวเน็ตก็วิพากษ์วิจารณ์ว่าไม่เหมาะสมนะ
หลุดไงหลุดดีใจไปหน่อย
คือดีใจก็ต้องสำรวมนะคะท่านค่ะ

ก็แชร์คลิปบรรยากาศการเกณฑ์ทหารภายในหอประชุม
ภายในพื้นที่จังหวัดสระบุรีนะคะ

หลังจากที่คณะกรรมการเขาประกาศผลบอกว่าจับได้ใบดำ

จนเรียกเสียงฮาทั้งกองเชียร์

ชาวเน็ตเขาวิจารณ์เยอะนะคลิปนี้เนี่ย

ก็โหร้อง โหร้องหลวงพี่เขาก็เลย

ก็กลายเป็นชูนิ้วกลาง

นี้หลุดออกไปชาวเน็ตเขาก็ พยายามที่จะแหมวิจารณ์กันนะ
พระสงฆ์อะนะ หลวงพี่เป็นพระหลวงพี่อยู่ในสมณเพศหลวงพี่ไม่น่าทำแบบนี้
บางคนก็บอกว่าหลวงพี่หลุดพ้นแล้วนะเหมือนหลุดพ้นอะไรสักอย่างประมาณนี้ค่ะ